เลื่อนกันต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ส่งผลกระทบไปอีกแทบทุกภาคส่วนเลย
รวมไปถึงนี่ถูกยกเลิกงานกามิกาเซ่นะคะเหล่าสาวกกามิกาเซ่รอคอยกันมานานนะ
กว่าเขาจะกลับมารวมตัวกันได้แต่ประกาศเป็นทางการแล้วนะคะ
จัดคอนเสิร์ตเขาออกมาประกาศว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะ
เข้าใจกันได้เนอะส่วนเหล่าแฟนเพลงของวงล็อกมือขวาก็โดนด้วยค่ะ
วงไมโครตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลยเพราะว่าทางผู้จัดคอนเสิร์ตไมโครจำฝังใจออกมาประกาศเลื่อนการแสดงเช่นเดียวกันนะคะ
เดิมเขาจะมีการแสดงวันที่สองแล้วก็วันที่สามพฤษภาคมนี้ จำเป็นต้องเลื่อนไปก่อนไปแสดงในวันที่ห้าและหกกันยายนนี้แทนค่ะ ค่ะ
รักกันจริงก็ต้องรอได้เนาะเลื่อนกันไปก่อนนะคะช่วงนี้ทำถูกต้องแล้วค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะบางที่เขาก็เลื่อนกันไปก่อนแต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับก็ยังคงรออยู่
ใช่โดยเฉพาะผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลอะเนาะที่หลายๆคนลุ้นแล้วก็รอ